คุณผู้ชมคะมีคุณหมอสัตวแพทย์ออกมาเตือนค่ะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขนะคะต้องระวังเวลาซื้อของเล่นให้สุนัขหรือว่ามีของเล่นอะไรอยู่ในบ้านที่เป็นยางๆตัวเล็กๆอะไรแบบ
สุนัขมันชอบกัดแล้วบางทีมันกินไปเลยมีสุนัขตัวนึงอ้วกออกมาเป็นเป็ดยางห้าตัวเป็ดยางสีเหลืองที่เขาไปลอยน้ำอะไรแบบเนี้ย
เวลาโดนเวลากัดบีบมันจะดัง หมามันชอบเล่นไง มันจะมีเสียง มันอ้วกออกมาก่อนแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องผ่าดูนะว่ามันกินเข้าไปเยอะหรือเปล่ามันกินเข้าไปขนาดเนี้ย
เนี่ยผ่าออกมานะอีกสามสิบสองตัวในท้อง ใช่สามสิบสองบวกห้าก็แปลว่าสามสิบเจ็ดตัวอย่างน้อยที่มันกินเข้าไปอะ อยู่ในท้องหมดเลยเหรอ
แสดงว่าไอ้ห้าตัวที่มันอ้วกออกมาเนี่ยคือ มีพื้นที่จะเก็บแล้วอะ มียางแบบนี้ด้วย มันไม่ลงแล้วอะน่าสงสารมากค่ะ
เนี่ยผ่าออกมานี่เจ้าสุนัขขวามือเนี่ยนะคะเจ้าเดเบล
คุณพิริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
สัตวแพทย์หญิงธิตินันจารุพัฒนสิริกุลหรือหมอมุยเจ้าของโพสต์นะคะ
คุณหมอบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเจ้าของของเจ้าเดเวลอะ
เอาเจ้าเดเวลมารักษา เพราะบอกว่าเมื่อวันก่อน
เป็ดยางมาใส่สระน้ำแล้วก็เอามาวางให้เจ้าเดเวลเล่น
ปรากฏว่าเจ้าของอะเผลอหลับตื่นมาตอนเช้าอ้าว
หมาอาเจียนอาเจียนออกมาเป็นเป็ดห้าตัว
ตอนแรกออกมาสองก่อนครั้งที่สองออกมาอีกสาม
ก็เลยกลัวว่าน่าจะมีเป็ดยางหลงเหลืออยู่ในท้อง
ก็เลยนำตัวไปเอ็กซาเรย์ โอ้โหพอเอ็กซาเรย์เท่านั้นแหละ
มีสิ่งที่รูปร่างคล้ายเป็ดอยู่ในท้องของเจ้าเดเวลเพียบเลยอะค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องผ่าตัดนะคะคือวางยาสลบเลยนะ
กรีดหน้าท้องผ่าตัดเอาเป็ดยางออกมาสุดท้ายแล้ว
เอาเป็ดยางออกมาได้สามสิบสองตัวบวกยางสีเขียวอีกสองชิ้น
บวกพลาสติกที่เป็นกระดูกอีก เต็มไปหมดเลยอะค่ะ ครับ
ชอบเล่นน้ำเจ้าของเขาก็ซื้อสระน้ำมาค่ะ
แล้วก็ซื้อตุ๊กตาเป็ดมาด้วยใช่เพื่อแบบ
กะว่าเอามาลอยน้ำสวยอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วก็ทีนี้เนี่ยพี่เดเวลเขาเป็นหมาที่ชอบเล่นลูกบอลที่มีเสียงปิ๊บอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ทีนี้ พอเหมือนกับว่าแม่เขาไปเหยียบโดนเป็ดปิ๊บอย่างนี้ค่ะ
เขาก็น่าจะแบบเอาไปเคี้ยวเล่นในคลิปจะเห็นแค่สองตัว
แล้วเราก็ตัดจบใช่ค่ะเพราะว่าอยากไปเหมือนคอนเซนเทรดกับการผ่าตัดมากกว่าใช่
แล้วก็แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็คือควักออกมาเรื่อยใช่ค่ะ
แล้วก็พอผ่าตัดเสร็จแล้วก็คือเอาไปล้างแล้วก็มานับดู
ก็นับได้ทั้งหมด สามสิบสอง ตัว ใช่ค่ะ สามสิบสอง ตัวที่อยู่ในท้อง
คุณหมอมุยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้นะไอ้ลูกเป็ดยางทั้งหมดอะ
ที่มันกลืนเข้าไปอะค่ะมันก็จะไหลเข้าสู่ระบบลำไส้นะ
แล้วก็จะติดเชื้อแล้วก็อาจทำให้ลำไส้แตกฉีกขาด
เป็นแผลอันตรายถึงชีวิตน้องหมาได้นะครับก็เลยอยากฝากเจ้าของน้องหมาทุกคนให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
จะซื้อของเล่นให้น้องหมาก็ต้องเลือกชนิดเล่นแล้วก็ขนาดที่เหมาะสมกับมันด้วย
ไม่งั้นเป็นอันตรายไม่รู้ตัว
ก็จะเป็นลักษณะของการอุดตันนะคะใช่พอเป็นลักษณะของการอุดตันเนี่ย
มันก็จะมีในเรื่องของ ถ้าสมมุติว่าเป็นจำนวนมากๆอะค่ะการก็ไม่สามารถกินน้ำกินอาหารได้นะคะ
ก็จะมีอาการอาเจียนปวดท้องใช่ค่ะอาเจียนปวดท้องแล้วก็อาจจะมีลักษณะของลำไส้ที่มันแตก ใช่
ก็อันตรายอาจจะติดเชื้อในช่องท้องแล้วก็อาจจะถึงกับเสียชีวิตได้
เพราะว่าไปอยู่ที่ลำไส้แล้วมันไม่ย่อยไงมันก็คาอยู่ไง
เจ้าเดเวลตัวใหญ่เลยกินได้เยอะ กลืนได้เยอะเชียว
นี่คือหลังผ่าตัดหนึ่งวันนะฮะที่คุณหมอนัดมาดูอาการนะ ฉี่ใส่ด้วย
แสดงว่าปลอดภัยดี รู้ไหมเนี่ยว่าทำอะไรลงไปในเดเวล ล่าเริงดี
คุณหมอมุยบอกว่าหลังผ่าตัดแล้วก็อาการดีขึ้นแบบนี้นะครับฟื้นตัวดีมาก
คือมาดูอาการก็ไม่สนใจหมอเลยเรียกยังไงก็ไม่หัน
ไม่รู้เลยว่าหมอก็ช่วยชีวิตไว้เนี่ย ที่ผ่านมาคุณหมอมุยบอกว่านี่ไม่ใช่เคสแรกนะครับ
ผ่าตัดแล้วเจอเป็ดยางในช่องท้องของน้องหมาเนี่ยสี่ห้าเคสแล้วนะฮะ
กอล์ฟยังมีเลยนะแล้วก็พวกพลาสติกอะไรพวกนี้อีกหลายอย่างที่หมามันกลืนเข้าไป
ต้องระวังนะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของของเจ้าเดเวลนะคะ
นางสาวนาริสราเนียนสิริอายุสามสิบหกปีก็บอกว่าตอนนี้โอ้โหวิ่งเล่นได้ปกติแล้ว
ซ่าแล้วนะคะเพศผู้ค่ะสองปีสิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
คุณนริสราบอกว่าก่อนเกิดเรื่องก็ยอมรับว่าซื้อเป็ดยางมาใส่เอาไว้ในสระน้ำตอนกลางคืน
ปกติเจ้าเดเวลจะกัดแต่ลูกบอลที่มีแสงมีไฟมีเสียงอะไรแบบนี้
เข้าใจว่าเจ้าเดเวลน่าจะไปนอนทับเป็ดยางแล้วเสียงดังก็เลยกลืนกลืนซะเลยอะกินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เจ้าของบอกหลับไม่สนใจอะไรตื่นเช้ามาถึงจะเห็นว่าเจ้าเดเวลเนี่ยอาเจียนออกมา

เคยนะคะ เขาจะไม่ชอบเล่นเป็ดเลย ส่วนใหญ่จะเล่นลูกบอลที่มีเสียงมีไฟค่ะ แล้วตอนนี้อาการน้องเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ดีขึ้นมากกว่าเมื่อวานค่ะ เมื่อวานก็ซึมเลยไม่เมื่อวานไม่
ก็เตือนกันเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ